แล้วกันนะคะเพราะว่าคาดว่าสาเหตุน่าจะไม่พอใจ
แล้วก็มาทำงานกับโรงน้ำแข็งที่เป็นคู่แข่งก็เลยพาชายชะกัน
ประมาณ หกเจ็ด คนเข้าไปทำร้ายร่างกายค่ะ
มาบุกรุกฮอดบ้านค่ะ บุกบุกรุกฮอดบ้านค่ะกล้องวงจรปิดร้านนี้มีค่ะ มีหมด
โทรศัพท์กูมา โทรศัพท์กูมาเอาเร็ว ถอยอย่าเฮ็ดพ่อ หยุดนะ เอาตำรวจมาเลยมาเลย บ่ได้เห็นอย่างผิดเลย

นี่คือคลิปที่ทางผู้เสียหายเนี่ย
เขาเอาไปร้องเรียนที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ

คือเขาก็ถ่ายคลิปภรรยาของคนที่ถูกทำร้าย
แต่ก็จะเห็นว่าคนในคลิปที่เป็นชายชะกันเนี่ยไม่หยุดนะคะ
ยังทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนี้ต่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่บ้าน
ของผู้เสียหายในอำเภอเชียงยืนมหาสารคามค่ะ
ชายชะกันจำนวนนี้ค่ะ

แล้วก็พากันเข้าไปในบ้านพักของผู้เสียหาย
ทำร้ายร่างกายแล้วข่มขู่คนในบ้านด้วย
เอาโทรศัพท์ของผู้เสียหายไปด้วยนะคะ
แล้วอย่างที่บอกถึงแม้เขาจะถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเป็นหลักฐาน
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่หยุดค่ะ

ลุมกันแล้วก็ขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
เนี่ยค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ
ที่บ้านหนองแวงตำบลเชียงยืนไปพบกับคุณนิพาพร
ซึ่งเป็นภรรยาของนายจารุเกียรติ

มีผู้ชายหกคนขับกระบะสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
บุกเข้ามารุมทำร้ายที่ห้อง
แล้วบอกว่าเจ้าของโรงน้ำแข็งอยากคุย
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็โดนรุมทำร้าย
ทำร้ายจนสามีเนี่ยสลบที่ผนังบ้านจะเห็นมีรอยเลือด
นั่นคือเลือดที่ออกจากปากแล้วก็หูของเขาค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุเขาบอกจำได้เป็นอดีตลูกน้อง
เป็นอดีตลูกน้องของสามีนะคะ
ก็พอหลังเกิดเหตุก็เรียกกู้ภัย
นำร่างสามีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะว่าสามีบอกปวดหัวมากเลยเพราะว่าถูกเอาหัวไปกระแทกกับผนัง
ส่วนเธอก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภเชียงยืนนะคะ
บอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าสามีลาออกจากการเป็นผู้จัดการ
โรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งในอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น

แล้วเจ็ดวันที่แล้วก็กลับมาทำงานขับรถส่งน้ำแข็ง
โรงน้ำแข็งแถวบ้านที่เชียงยืนนี่แหละนะคะ
ห่างจากโรงน้ำแข็งเดิมยี่สิบกิโล
ลาออกเนี่ยเพราะว่าก็อยากจะมาดูลูก
เพราะว่าอยากจะมาอยู่ใกล้ลูกไม่อยากทำงานไกลนะคะ
ตรงนี้โรงงานใหม่อยู่ห่างจากบ้านแค่สามกิโลเท่านั้นเอง
ซึ่งโรงน้ำแข็งเดิมก็อาจจะเข้าใจผิด
คิดว่าไปทำงานคู่แข่งไปทำงานโรงงานคู่แข่ง
แล้วไปแย่งลูกค้าค่ะ
เขาไปทำให้แบบไปเปิดตลาดไปหาลูกค้าให้ จนเป็นโรงใหญ่อะค่ะ แล้วทีนี้ก็กลัว คนนี้ไปทำให้โรงนี้ใหญ่แล้วก็ไปตีลูกค้าเขาที่เขากลัวนะคะ คือระแวงไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม ก็ไปทับเส้นทางกันอย่างนี้ ค่ะ แต่ทั้งทั้งที่เขาไม่ เขาบอกว่าเขาทำที่นี่เป็นคนขับธรรมดา
เขาก็ไม่ได้วิ่งโซนที่ไปทับเส้นเขานะคะ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกพรนรินทร์หันแจ็ค

เพื่อรวบรวมหลักฐานออกหมายเรียก